สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปิ้ว

ครับ ผมได้อยู่กับลูกกับเมียบ้าง ก็ให้สลับ ก็ให้สลับกัน
ทุกวันค่ะในวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะฮะจันทร์ถึงพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ
ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติ
สวนไม่ใช่สวน ส่วน เมื่อกี้พี่พูดคำว่าสวนออกมา อ๋อ เขาเป็นคนเสียงสูง

ไลน์ไทยรัฐ Official นะคะไลน์มาเลยค่ะวันนี้คุณหนุ่มมา

ตอนนี้ไลฟ์สดๆเลย ดูเลย เมื่อคืนผมก็ดูทำผ่านไลฟ์ด้วยแหละ ที่พี่ที่เห็น ดูเลยได้ไหมดูเลยได้ไหม ได้เลยเที่ยงคืน เอาเหรอ
สลับไปสลับกันมาใครไม่ว่างก็ไม่มาใครก็มาอะไรใช่ไหม
หน้าหนึ่งมีอะไรวันนี้เขาบอกว่าโค้งสุดท้ายคืออะไร
อะไรคือโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้วพี่อะ

เป็นเรื่องของกีฬาฟุตบอลยูโรปี สองพันสิบหก นี่แหละครับ
คืนนี้นะฮะจะเป็นการพบกันระหว่างโปรตูเกต
นะครับกับเวลนะฮะก็คือมีคนบอก
เลยว่าต้องมันแน่ เพราะว่าเวลส์เนี่ยนะฮะเขาจะมีแกเรตเบล เพราะอะไร

โรนันโดนะซึ่งสองคนนี้นะฮะคือ

เล่นเป็นทีมคือทีมเวิร์คดีกว่า
คือมีการรับทรงคือแตกต่างจากโปรตูเกต
ซึ่งจะหวังพึ่งแต่โรนันโดคนเดียว
แล้วเขามีดาวเด่นไหมฮะ?

ใช่ มีมีกาเรตเบลจริงมีอีกคนนึง คนเดียว

ไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าส่วนโปรตูเกตเนี่ย
โปรตูเกตเนี่ยเขาก็จะมีเป็นหลุยนานี่มี

เออแบบเขาจะ เด็ดมาจากที่อื่น
แต่คืนนี้ผมก็คงจะไปเที่ยวโปรตุเกสซะหน่อย

อันนี้คือแล้วคนที่ชนะก็คือจะมาแข่งกับใคร
จะเตะกันพรุ่งนี้ แต่โค้งสุดท้ายที่พูดถึงนั่นคือเรื่องของไปรษณียบัตรคุณผู้ชม โอ้โห อ๋อ

นะฮะรีบส่งวันนี้ ควรจะเป็นประเทศอะไรดี
วันนี้เหรอทันเหรอ แต่พรุ่งนี้ไม่ได้แล้ว ทันวันนี้ยังทันอยู่

อรมัน เธอช่วยบอก คือตอนนี้หนุ่ม

จะไม่ค่อยได้ยิงแล้ว ก็ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เหตุผลคืออะไร ไม่แต่ จี้เหตุผลเธอ เหตุผลชัดเจนคือนักเตะทีมเยอรมันหล่อกว่า โอ๊ย ไม่แน่ไม่แน่
อาจจะเป็นฝรั่งเศสนะครับอาจจะเป็นฝรั่งเศส
ล้านบาทรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองก็หนึ่งล้าน รางวัลที่สามหนึ่งแสนบาทร้อยรางวัลนะ รางวัลที่สอง สิบรางวัล คุณ ส่งได้แต่พนักงานของไทยรัฐ ใช่พี่ ก็จับขึ้นมาไง ดิฉันส่ง ได้ไหมหนึ่ง แสนบาทต้องร้อยรางวัลเราก็มีหวังเนาะ ทำไม
ไม่ได้ ไม่ได้พนักงานไทยรัฐห้าม ไปแทงที่เอ้ยไปส่ง อ้าวก็ถือเดี๋ยวก็ Conflict of interest ไม่ไม่เราเป็นพิธีกรเราไม่ได้เป็นพนักงานเราได้พี่ เลย นี่นะฮะร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะครับ
ภายในวันที่เอ่อภายเอ่อภายในเวลา สิบแปดนาฬิกา
วันเสาร์นี่วันสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องส่งแล้วนะฮะ ส่วน

คืนนี้คุณรอดู นะ ว่าใครชนะ
พรุ่งนี้คุณรอดูว่าเขาชนะแล้วคุณก็เอาสองทีมนั้น
เลือกแบ่งครึ่งเลยปริศนียบัตรซื้อมาร้อยใบก็คนละห้าสิบใบแล้วส่งไป

ทีมละทีมหนึ่ง ต้องที่เขาเหมารถไปหย่อนตามแต่ละจังหวัด
เวลาเขามาคัดอย่างเงี้ย เขาเป็นอย่างนี้จริงๆเขาจ้างวินมอเตอร์ไซค์เลยหย่อนตู้ละสิบสิบสิบสิบ ไม่บางทีมามันเป็น

อยู่ดี นะครับว่า ใครเนี่ ยได้อะไรยังไงเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาไปกระจายเป็นกองกองกองกองแล้วก็ไปจับกันนะเออผมเคยไปผมเคยไปจับ อืม เอ๊ะมี มีมีใครไอในนี้เขาเป็นวัณโรคหรือเปล่า ตากล้องตากล้องไอใหญ่เลย อ่าเขาจะคัดแยกที่ ตามชื่ออะอื มเอาอย่างนั้น เลย หึ อะไรวะตากล้องของ เราท่าทางจะไปเที่ยว เอาก็ติดตาม
คืนนี้นะฮะเชียร์กันให้ได้นะครับสองทีมนี้
ระหว่างโปรตูเกตกับเวลพรุ่งนี้ก็เป็นฝรั่งเศสเจอเยอรมันนะฮะ

ทำขึ้นมาเพื่อเหมือนเป็นเพื่อนคุณผู้ชมเหมือนเรานั่งอยู่ที่บ้านด้วยกันแล้วพูดคุยกัน

นี่ดีนะไม่เอาข้าวผัดมากินในนี้นะ อีกนิดเดียว

ไหนเธอมาพับของฉันไปแล้วอีตะนุ่ม
หน้าหนึ่งเหรอ หน้าสอง
นี่ค่ะพี่ อันนี้ นี่ มา อ่านไป
ยานอวกาศยักษ์ชื่อจูโน่นะคะ เข้าสู่วงโคจรของดาวพฤหัสหรือว่าดาวจูปิเตอร์

เรื่องก็มีอยู่ว่าหลังจากบรรดานักวิทยาศาสตร์ของโครงการสำรวจดาวพฤหัสเนี่ย
เขาลุ้นระทึกมาตลอดเวลาเพราะว่าการเข้าสู่วงจรของดาวพฤหัสนะฮะ
เป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด
ว่ามีความเสี่ยงที่สุดอาจจะทำให้ยานจูนได้รับความเสียหาย
เพราะว่าสนามแม่เหล็กและกำมันตภาพของเขาเนี่ยปั่นป่วนมาก
ของดาวพฤหัสเนี่ยยังไม่เคยมีใครเข้าไปได้ ใช่ถูกต้อง
นี่นะเข้าไปแล้ว แล้วเขาก็ตะโกนกันเลยนะครับพอเข้าไป
ปุ๊บที่นาซ่าก็บอกว่าขอต้อนรับสู่ดาวพฤหัส
ที่เมืองพาเซโดนารัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะนาซ่าเขาอยู่ที่นั่น
นี่โอ้โหดูสิดูสินี่ไงนี่ไงนี่ไง
ดาวพฤหัสใหญ่สุดนะคะมีความสำเร็จเป็นครั้งแรกหลังจาก
เดินทางรอนแรมไกลมาก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านไมล์
โอ้โห ล้านล้านนะคะไม่ใช่ล้านเดียว หนึ่งจุดเจ็ด
ล้านล้านไมค์เป็นเวลาถึง ห้า ปี
ถูกปล่อยไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านผู้ชมค่ะ
เพิ่งจะถึงนะคะเป็นเราเราคงเหนียงยาน
ไหม เออไม่ได้บอกไม่ได้บอก ไม่น่าจะมี ไม่มีไม่มีไปก็ตายอะพี่ เขายาวถึงพื้น โอ้ยเขาอยู่บน สถานีอวกาศเยอะแยะ ใช่ไหมเขายังไม่รู้ว่าว่าแต่ว่าดูดูลักษณะยานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดไปไปไปอย่างเงี้ย ไปไม่ได้

พี่อันนี้เขาส่งไปเฉยไปสำรวจ หัวหน้าทีมโครงการยานจูโน่

มีการบรับสถาบันตัวเองด้วย
เมื่อกี้นี่มีคนส่งไลน์เข้ามาบอกว่า
วันนี้คุณแองจี้ใส่ที่คาดผมอะไร

อ๋อคิดว่าเป็นรูปดอกหน้าวัว อ๋อเวลเวลเชียร์เชียร์เวล เชียร์เวล เชียร์ทีมเวลไหมคะ เบลค่ะ
เพราะชอบกินป๊อปคอร์น ผมไปโปรตุเกสคืนนี้ผมไปโปรตุเกส เฮ้ยอย่าพูดเลยพูดทีไรนะ แน่นอนใช่ไหม

รู้เรื่องเขาโละพนักงานออกกันบ้างหรือเปล่า

บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเนี่ย

การเปิดโครงการสมัครใจลาออกสำหรับพนักงาน

สภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศ
ซึ่งยังชะลอตัวอยู่เนี่ยนะเขาประกอบกับความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ย
ก็มีผลต่อการส่งออกต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะ
มันทำให้บริษัทต้องมีการปรับลดกำลังการผลิตลง

รวมทั้งต้องปรับลดทำไมรู้มั้ยถึงมีพนักงานมากไป
ก็ปัดลดจำนวนการทำงานชั่วโมงลงด้วยนะฮะ
ก็ทำให้แบบว่ารายได้ของพนักงานก็ลดลงไปหมดเลย

ให้ พนักงานเลือกเข้าโครงการจากดวงใจ
ให้แก่พนักงานที่รับเหมาช่วงในโครงการสมัครใจลาออก
นะแล้วก็ครบถ้วนตามกฎหมายแรงงาน
แล้วก็บริษัทยังพิจารณาจ่ายเงินเพิ่มเติมพิเศษ

โดยหาสถานการณ์ของตลาดเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าสถานการณ์ของตลาดโลกในเศรษฐกิจดีขึ้น
พวกที่อยู่ในโครงการพวกนี้ ก็จะได้ถูกพิจารณากลับเข้ามาทำงาน อ๋อ
เป็นรายแรกเลย แต่ระหว่างนี้ทำไงอะ ก็เอาเงิน ก็ได้เงินนี้ไปก่อนสิ
โครงการเขาชื่ออะไรนะโครงการเขาบอกว่าจากดวงจากด้วยใจ
จากด้วยใจจากกันไปด้วยใจจากกันไปด้วยใจ
มัครใจที่อยากจะไปลาออกก็ไปลาออกเพราะว่า

ได้ก็ได้เงินนี่ไงได้เงินตามกฎหมายได้อะไรได้ตามกฎหมายได้อยู่แล้ว
จะกี่เดือนกี่อะไรเนี่ยเขาก็ตามกฎหมายอยู่แล้ว

เขายืนยันอย่างนี้นะเขาบอกว่าตลอดระยะเวลากว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ในการดำเนินงานธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยบริษัทไม่มีนโยบายการปลดพนักงานเลย

บอกว่าคุณรู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะมีการผลิตรถเยอะมากเลย
ยิ่งช่วงนะที่เป็นโครงการรถยนต์คันแรกที่ได้รับออเดอร์จองเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ดังนั้นก็เลยรับพนักงานเข้ามาเยอะมากแล้วก็มาทำรถออกไปเยอะมาก
แล้วก็รถเป็นยังไงล่ะ

แล้วก็สรุปเนี่ยการผ่อนรถก็ไม่เป็นไปตามเงื่อนไข
ก็จะต้องแบบว่าคืนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง

คุณรู้ไหมมีบริษัทหนึ่งนะอยู่ต่างจังหวัด
บริษัทปั่นได้เลยสักอย่างนี้เนี่ย

รู้ตอนเช้าเหรอไม่รู้ รู้ตอนเช้ายืน
แต่เธอก็ต้องอันนี้นะอีกอย่างหนึ่งนะ
ห้างแกก็ปวดหัวเหมือนกันนะเศรษฐกิจอย่างนี้

ไม่มีกำไรเขาก็อุ้มไม่ไหวหรอก

ช่วงหน้าช่วงหน้าวูดดี้เปิดตัวแฟน

แฟนผู้หญิงเหรอ โอ้โหพี่ แต่งงานอะไร เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

ไม่เพราะว่าแต่เสียงเหมือนกันหมดเลยนะ

คุณผู้ชมข่าวใส่ไข่เรามีข่าวมาแจ้งนะคะ

อันนี้สำคัญนะเป็นเรื่องของจิตสำนึกนะ

คือว่านักท่องเที่ยวมันมีมากเกินไปและทำลายสิ่งแวดล้อม

แล้วก็การรักษาปากการังฟอกขาว
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพีนะฮะ

แสดงว่าจากร้อยมาแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมคุณหนุ่ม
และพบแต่พบอุปกรณ์สำหรับข้อปาการังชำรุด
คือที่ไปรักษาเนี่ยมันมีการชำรุดเพราะว่าลมมันแรง

ให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็จะเพิ่มปริมาณการทดลอง

พบว่ามีนักท่องเที่ยวมีจำนวนมากเกินไปทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ซึ่งสถานที่ไม่สามารถจะรองรับได้คุณค่ะ
แต่ละวันนั้นมีเรือวิ่งผ่านแนวปาการังนะคะ
นำนักท่องเที่ยวมากกว่า ห้าพัน คนไปขึ้นอ่าวมายาคน

ไม่กว้างไปกว่าสตูเราเท่าไหร่เลยนะ
พี่รู้ไหม ยืนมองอะไรไม่เห็นเลยนี่คุณคุณดูรูปคุณดูรูป
คือทุกวันนี้เนี่ยนะ ปะการังเนี่ยมันกลายเป็นเป็นปะการังฟอกขาว ถูกต้องนะฮะทีนี้ จะเห็นอ่าวไหม ซึ่งจะตายถาวรนะ
สิ่งที่จะทำได้คือนักวิชาการก็ทำไงรู้ไหมพี่
เขาจะมีตัวแบบดำเขาจะดำน้ำลงไป
แล้วก็เหมือนกับไปเอาเหมือนกับไปครอบมันไว้

เพื่อ เพื่อให้มันแบบเหมือนกับมีพวกตะไคร่น้ำพวกมาเกาะ

แต่เขาทำได้อย่างมากก็ สองพัน สามพัน

แต่จริงแล้วเนี่ยนะฮะปากการังมีเป็นแสนเป็นล้านอะ
ทำได้สองสามพันนะฮะไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง
ซึ่งเราอาจจะคิดว่ามันไกลตัวแต่ไม่เลยค่ะ

เจ้าหน้าที่และสถานที่นั้นไม่พอ
ให้นักท่องเที่ยวจำนวนขนาดนั้นขึ้นไปที่เกาะ
แล้วก็ช่วยลงมาดูว่าสภาพพื้นที่มันเป็นอย่างไร

มันมีทั้งขยะมันมีทั้งการทำลายปากการัง
มันกระทบต่อการทำลายทรัพยากรทางทะเลโดยตรง

เขาเอากล้องทางสูงเข้าไปถ่าย

ต่อไปอีกไม่กี่ปีจะไม่มีเหลือแล้ว

ตายแล้วนะเขาเรียกปากการังฟอกขาวนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเร็วนี้เขาอาจจะมีแฮชแท็กช่วยกันนะ
เขาจะบอกเลยนะว่าอย่างเช่นหลายคนที่บอก

เขาจะมีการแฮชแท็กว่า อยากไปทะเล

แล้วถามทะเลไหมว่าเขาต้องการมึงไหม

แต่บางทีอยากจะถามว่าทะเลต้องการมึงไหม

นักท่องเที่ยวไปจับปลาขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยตาย

ก็เรานั่นแหละไปบอกไปชวนนักท่องเที่ยวให้จับ
แต่นะฮะทางดรทรเขาบอกแล้วนะครับ
สำหรับคนที่รักทะเลจริงไปเที่ยวเนี่ยยินดีนะฮะ

จะเป็นอาม่าอากูอากงไปจับปลาหรือว่าเอาไอ้

ไปแจ้งความจับได้เลยเขาปรับทันทีเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะตอนนี้
ตอนนี้ที่เจอคือค้นตัวนักท่องเที่ยวก่อนออกนอกประเทศ

พอเห็นปุ๊บเนี่ยต้องชี้เลยว่าคนนี้

วูดดี้เปิดตัวคู่ชีวิต

ล่าสุดที่คุณวูดดี้นะฮะก็ได้มีการเปิดเผยตัวมาแล้วนะครับ

โอ๊ต ไม่แต่งงานกับผู้หญิงหรอกเหรอ?
หนุ่มโอ๊ตเนี่ยเขาบอกมานะครับบอกว่าจริงแล้ว

ทำให้ต่างคนเนี่ยต่างเห็นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ
แล้วเธอเองไม่ใช่เธอสิคุณโอ๊ตเองเนี่ยนะฮะก็มีการเรียกว่าชื่นชอบคุณวูดดี้
นะครับเพราะคุณวูดดี้เป็นคนพูดเก่งนั่งไปเรื่อยนั่งฟังเรื่อยนะก็เลยชอบ
ส่วนคำถามที่ว่าถามว่าจะมีลูกด้วยกันไหมเนี่ยคุณวูดดี้ก็บอก
มีนักข่าวไปถามเขาก็สวนคำถามถามว่าจะมีลูกด้วยกันไหม
วูดดี้ก็เผยเลยว่าไอคิดว่าจะมีลูกด้วยกันสองคน
อันนี้มันวูดดี้จะตอบนะฮะแต่สำหรับคำถามที่มีคำถามว่า
ใครเป็นเจ้าสาวทั้งสองหนุ่มก็ชี้แจงหากันนะครับบอกว่า
คุณวูดดี้บอกว่าสิ่งที่ชอบในตัวหนุ่มโอ๊คเนี่ยคือ
ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันกี่ครั้งในรอบเก้าปีที่ผ่านมา
แต่เขาก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เราอยากอยู่ด้วยไปจนมันตาย
ตอนนี้ก็ยังทะเลาะกันบ่อยแต่ละครั้งรุนแรงมาก

บอกทะเลาะกันรุนแรงมากนะฮะแต่เมื่อทะเลาะกันก็จะแยกกันอยู่คนละห้อง

ส่วนเรื่องทะเลาะกันที่ไร้สาระที่สุด
คุณวูดดี้บอกว่าเป็นเรื่องที่แชทหากันแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมตอบกลับ

ก็เลยไม่มีเวลาตอบกลับก็เลยทำให้ทะเลาะกัน

อีกคนก็อาจจะแบบไม่แฮปปี้อะไรอย่างนี้
ทำไมฉันต้องชีวิตฉันต้องการเธอตลอดอะไรอย่างนี้

นักข่าวถามเลยว่าคนไหนเป็นเจ้าสาว

คนไหนเป็นเจ้าสาวระหว่างวูดดี้กับโอ๊ต

เขาไม่ได้ปิดบังแต่เราก็ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่น

เขาบอกว่าวูดดี้นะครับเผยว่าจูบครั้งแรกกับคุณโอ๊ตเนี่ย

ตอนนั้นทั้งคู่ไปทำบุญที่ภูเขาทอง

ยังไงนะ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
อ

ใครเป็นเจ้าสาวครับ

เอางี้ดูข้างขึ้นข้างแรม

มดดำนี่ก็เป็นสอสอนะ เป็นไงสออะไร
สาวเสียบ บ้า บ้า
สุด โอ้ยเหนื่อย

ตายแล้วเอาเอางี้ดีกว่าเขาจะเป็น

อันนี้เคยถามเพื่อนแล้วที่เป็นเขาบอก

เขาบอกอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้จริง
ไปดูมือพลอย

เดียงสาเรื่องจูบ อะนี่ เอา
แซ่บจริงอะไรจริงต้องมาบอกเลยเรื่อง
ของน้องพลอยของเรานะพลอยเชอร์มานนี่แหละค่ะเป็น
คนตรงเป็นคนจริงเป็นคน
ที่เรียกว่าแบบว่าพูดอะไรพูดตรงเลยล่าสุด
มีคอมเมนต์วิจารณ์รูปภาพของเธอที่เป็น
อนอย่างนี้แล้วก็เอามือหนุนอย่างนี้นะแล้วก็
เห็นมือใช่ไหมแล้วก็มีเขียนมีคนนี้คอม
ทำเล็บสวยด้วย มือเหี่ยวไป
นิดสาวพลอยตอบกลับทันทีเลย
อยากดูเท้าด้วยไหม อุ้ย เหรอ อยากดูเท้าไหมล่ะอย่างเงี้ยประมาณ
โชคดี นี่ไง นี่ยังดีใช้เท้านะ เท้าด้วยไหมนี่ไง อยากดูเท้าด้วย อยากดูเท้าด้วยไหม

งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าช่างเป็น
การตอบกลับที่ดูชิวแต่อ่านแล้วมัน
รู้สึกสะพรึงแทนนะด้วยแฟนคลับก็เข้ามา
คอมเมนต์บอกว่าคนที่วิจารณ์ควรจะมีมารยาท
นี้นะเพราะว่านี่เป็นไอจีส่วนตัวของ
องเขาใช่ป่ะแล้วก็อย่างนี้สมควรว่าที่ให้สาว
พลอยเขาตอบกลับ อันนี้ฉันว่านะมัน
ก็เบาไปนะมือเหี่ยวนะของฉันยิ่ง
กว่านี้อีก โอ้โห ของฉัน หนักนะเนอะ
พระคุณเจ้า มีข่าวเมาส์ใน
โลกออนไลน์ว่าจะย้ายไปอยู่ช่องเจ็ด
มีละครประกบอ้ำพัชราภา
คุณพลอยเนี่ยเหรอจริงเหรอเชิญฮะ เชิญครับ เชิญครับ
ถ้าแหล่งข่าวมาจากคุณผมไม่เกี่ยว ไม่อันนี้เราอ่าน
นี่น้องเพิ่งอ่านมาจริงคือน้องก็อ่านตามข่าว
นี่แหละว่าโชว์เท้าโชว์อะไรอย่างนี้ปั๊บก็
ข่าวตามมีข่าวตามมาว่าเนี่ยช่วงนี้คุณพลอยไม่
มีละครอะไรคือกำลังจะออนแอร์เรื่องสายลับป่วนรัก

มีอะไรจะต่อเลยเพราะเขาเซ็นสัญญาแค่แบบปีต่อ
ปี ล่าสุดก็มีคนมาว่าเนี่ยเห็นว่าจะไป
อยู่กับช่องเจ็ดอยากไปเล่นละครคู่กับพี่อ้ำตอน
เหมือนมีคนจองว่าจะให้ประกบคู่กับพี่อ้ำ

กบกันขนาดนั้นน่ะเนอะ ก็นางเอก
คู่ไงคะพระเอกก็สองคนอาจจะเป็น
พระเอกคู่กับพี่วีวีรภาพ เออพี่วีพี่เวียอะไรก็ว่า
วีรภาพเป็นพระเอกเหรอ อะไม่ได้ดู

ชายกลางในตัวเบลอเบอร์ล่า
ชายกลางก็ต้องตัวใหญ่ดิโอ้คุณหนุ่มคุณ
ใจกลางที่ตัวเล็กได้ไง ไม่ได้ไม่
ภูมิฐานขนาดนั้นอย่างเดียว วีรภาพ
คุณต้องไปลดน้ำหนักสักนิดนึงนะ จ้า

ตั้งแต่ชาติปางก่อน แล้วก็จะส่ง
เสริมกันอย่างดีเลยทีเดียวจบแล้ว
ไม่ต้องอ่านแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา
พบกันค่ะ โอเคโอเค
รี่ยากที่ใครจะตามทัน คัมรี่
ยากที่ใครจะตามทัน หมอ
ดูทักณเดชน์กับยายาว่าเป็น
คู่กันมาแต่ชาติปรางก่อนอันนี้เป็นข่าวออนไลน์นะ
ฮะเป็นคู่ขวัญแห่งยุคเลยไม่มีใครดัง
ไปกว่านี้แล้วคือณเดชนคุกิมิยะกับยายา
รัสยาสเปอร์บันนะคะล่าสุด
มีหมอดูจากสำนักหนึ่งออกมาทำนายไทยทักดวงชะตา
ของพระนางคู่นี้ว่าทั้งสองเป็นเนื้อคู่กันมาแต่ชาติปาง
ก่อนนะพอนักข่าวไปเจอหนุ่มณเดชน์ก็ถามเลย
ยมีหมอดูมาทักว่าผมกับยายาเป็น
เนื้อคู่กันเหมือนเรื่องละครเล่รับสลับร่าง
เลยนะครับเรื่องนี้ผมต้องเป็นเนื้อคู่กันจากชาติ

เพื่อจะได้ปกป้องซึ่งกันและกันถามว่า
ถ้าชีวิตจริงสำหรับผมแล้วเนี่ยเรื่องหมอดูผม
ไม่เคยดูเรื่องความรักเลยนะนี่แสดงว่าหมอดูเขา

เรื่องความรักนี่ไม่ดูเลยนะแต่ถ้าถามว่าเชื่อไหม
ก็ถ้าเป็นเรื่องงานแบบนี้ถึงจะเชื่อแล้วก็
ถ้าถามว่าแล้วจะลงทุนอะไรด้วยกันไหมเขาบอกว่าทำ

นะณเดชน์บอกว่าสำหรับผมไม่เคยคิดจะทำธุ
รกิจร่วมกับคนที่รู้จักนะครับเพราะเห็น
มีบทเรียนตัวอย่างจากหลายคนแล้วที่ผมเห็นมาแล้ว
อาจจะมีเรื่องผิดใจกันส่วนเรื่องซื้อที่ดินติดกัน
นั้นยังไม่คิดครับเพราะปกติเราจะซื้อแยกกัน
อยู่ เรื่องหมอดูความเชื่อมีหลายศาสตร์เนอะที่ผ่านมาคนเอา
เลขบัตรประชาชนผมกับยาย่าไปดูแล้วก็ว่าคู่
กันก็มีคือมีเรื่องความเชื่ออะไรแบบนี้เชื่อไว้ก็ไม่
เสียหลายนะแต่ต้องมีสติในการใช้
ชีวิตกันไปเป็นเง่ แต่จริงๆนะเขาก็เป็น

พี่คะทุกเรื่องในช่องสาม โอเค

ใช่เขาก็แล้วก็ดีอะดูแบบกำลังดี

พี่หนุ่มมีไหมคะพี่หนุ่มมีไหมคะ

ใช่ตอนหลังหัวกิจทิ้งไง

นี่เมซี่เจนะไม่ใช่เมซี่นั่นนะเมซี่เจ

เขาบอกว่านี่แฟนฟินเหมือนมั่นแล้วนะ

มันเป็นเรื่องที่น่าดีใจไม่รู้จะปิดทำไม

เพราะว่าเห็นจากแฟนคลับส่งมาให้

มันเป็นเรื่องขำเราก็เลยไม่ได้เล่าอะไรกัน

แล้วก็มาถามเมย์ดูแลดีไหมตอนที่คุณเจเจ็บนะครับ
คุณเจบอกว่าโอ๊ยดีที่สุดยิ้มเขินพาไปหาหมอบ้างไม่ใช่
ไม่ใช่เขาดูแลคนเดียวมีครอบครัวผมดูแลดูแลด้วย
ครอบครัวผมก็ต้องดูแลผมอยู่กับผม

ก็ใช่เขาก็บอกดีค่ะ
ก็ต่างคนต่างเรียกเป็นแฟนก็ดูเขาแฮชแท็กถึงการเป็นแฟนเมย์ต้องอดทนเลย

เพื่อนเขาเอามาให้ใส่ไปงานครับไม่ได้ไปมั่นครับ

แต่บางคนก็เตรียมมาแล้วตรงกันก็มีนะ
เธอที่ทำให้โลกมันดูเป็นสีเทาและสีดำมากนะ ดิฉันโลกสวย น้อง เคยทำบ่อยสิ อะ
เมย์เนี่ยเขาไปถ่ายชุดแต่งงานชุดถ่ายแบบพอลงปุ๊บเขารีบ

ข่าวไปถามคุณเจเนี่ยบอกว่าเห็นว่าเพิ่งจะได้รับบาดเจ็บ
คุณเจก็บอกว่าคนเราก็เหมือนโดนซ้ำเติมคนจ้องจับตาเยอะ
แต่ผมไม่ค่อยใส่ใจนี่ขนาดว่าไม่ใส่ใจนะ

อ๋อโอเค

เป็นคนอารมณ์ดีต้องบอกแล้วอารมณ์ดี

สุนารีจดทะเบียนสมรสกับฝรั่งซะแล้ว
เตอร์เหรอรุ่นลูกรุ่นน้อง
ลูกรุ่นลูกเลยทีเดียวใช่

อายุก็แค่ยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง

แก่อย่างเงี้ย เขาต้องพยายามทำเขาต้องพยายามไว้ไว้หนวดให้ให้แก่เท่ากับสุนารีเปล่า

ลืม นางลืม นี่ไงเขายังเด็กอยู่นะจริงๆรูปนี้รูปนี้เด็ก
รูปนี้เด็กมันโกนหนวดโกนคำก็เด็ก
อ้าวนี่เขาฟันฝ่ามานะมาได้อย่างที่เรียกว่าสวยงามมาก
ความรักแล้วก็ความเข้าใจก็ทำให้ครอบครัวทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ย

สุนารีนี่นะเขาได้โพสต์ภาพคู่ลงนะคะ
ที่อำเภอเมืองนนทบุรีนี่นะครับ
ซึ่งก็แฟนคลับหลายคนก็เข้าไปแสดงความยินดี
ต้องบอกว่าเขาพบรักกันที่ร้านอาหารย่านสุขุมวิทย์
ในผับในผับในผับแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวหนูจะบอกที่ให้หนูคุยกับเขาเยอะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์

แล้วสุนารีก็เริ่มจะร้องไห้รู้สึกเสียใจ
ไม่เอาแล้วไม่ไม่เล่นแล้ว

ไม่เอาละไม่เอาละสงสารเข้ามากอดแล้วก็จูบ

แบบว่าแล้วพบกันยังไง
บอกในผับอ๋อมันมืดใช่ไหมมืดมองไม่เห็น

โอ้อย่ามาจะให้พูดไหม

เดินเข้ามาสองคน อืม อืม

เดิน ลูกหิวนม

ตัว เอารายการจบแล้ว
โอ้โหผมโคตรยุ่งเลย
หน้าตาอัปลักษณ์แล้วผมยังยุ่งอีก
หน้าหน้าเหมียวสวยเลยนะ
อะลาแล้วค่ะ
พบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป